ที่จะแข่งขันในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
จากรูปการที่แล้วนะครับก็ผลงานการเจอกัน
ก็ถือว่าเป็นสองทีมชั้นนำของเมืองไทยนะครับ
แล้วก็มาเจอกันในนัดที่ต้องบอกว่าเป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นนัดแรกของดูการนี้ของสองทีมชั้นนำนะครับ

แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เพิ่งสร้างความมั่นใจนะครับ
ฤดูการที่แล้วนะครับก็เสริมนักเตะหลายรายนะครับ
โดยเฉพาะเกมลุกที่ดึงตัวกีดี้ดันยุคนะครับ
แล้วก็เดนิสมูลิโลสองแข้งต่างชาติจากนครราชศรีมาเข้ามานะครับ
รวมไปถึงยูบยองซูนะครับอดีตนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้เข้ามาเสริมทัพนะครับ
นอกจากจะใช้สามนักเตะใหม่แล้วที่น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ
ก็ยังมีเจ้ายิมวรชิตกนิษฐศรีบำเพ็ญนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกม
ขณะที่เกมรับก็ยังจะมีเรนาโตเคลิชกับกิจสดากาแมนนะครับ
ก็เป็นแกนหลักของทีมคุมแนวรับนะครับ
น่าจะยังไม่เปลี่ยนผู้เล่นจากเกมที่แล้วมากนักนะครับ
ก็จะมีนักเตะตัวหลังอย่างฉัดชัยบุตรพรมนะครับ
วิกเตอร์คาโดโซอิเดฟานฟานดี้สุมัญญาปุริสายแล้วก็
ธีรสินแดงดานะครับรวมไปถึงเดียโก้หลุยซานโต้นะครับ
ต้นฤดูกาลเลยนะครับส่วนเรียวมัสมุระนะครับ
ที่ลงมาทำประตูชัยในเกมกับสิงห์เชียงรายนัดที่แล้วนะครับ
ก็ต้องลุ้นว่าจะมีสะพ้ายลงสิบเอ็ดตัวจริงหรือไม่นะครับ
ครับก็ไปดูสถิติกันหน่อยนะครับการเจอกันนับเฉพาะในลีกนะครับ ยี่สิบส ครับ
ไม่มีเสมอหรือว่าแพ้เลยก็ถือว่าสถิติคมค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ

คู่นี้แข่งขันแบบปิดนะครับไม่มีแฟนบอลเข้าชมตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
การท่าเรือเนี่ยได้โค้ชโอ่งดูสิตเฉลิมแสนคุมทีมนัดแรกนะครับ
หลังปีที่แล้วเนี่ยพาบีจีคว้าแชมป์ก็จะนำโดยศิวกรจักขุประสาท
ฟิลิปโรโลโกซุนกีบดินผาลาแล้วก็เซกิโอซัวเรสนะครับ
ขณะที่โปรลิสเทโลครับของโค้ดอ้นรังสรรวิวัชชัยโชคนะครับ
ก็เตรียมที่จะส่งนักเตะต่างชาติก็จะมีอิกซันฮอนนี่เลสซี่อาโบ
แล้วก็เอวานโดซิลวาอดีตกองหน้าของสุโขทัยเอฟซีนะครับ
ก็จะมาเล่นร่วมกับนักเตะไทยก็จะมีอย่างอาทิตย์บุตรจินดา
แล้วก็ธีรเทพวิโนไทยนะครับ ผลงานการเจอกันในปีที่แล้วครับ
เลกแรกการท่าเรือเนี่ยถ้าใครจำได้ถูกปรับแพ้นะครับ
ศูนย์ต่อสองเนื่องจากไฟสนามดับนะครับส่วนเลขที่สองเนี่ย
เล่นที่บ้านของโปรลิเทโลก็เป็นโปรลิเทโลเนี่ย
เอาชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็คู่นี้นะครับ
ก็จะลงแข่งขันเร็วนะครับคู่แรกของวันนี้นะครับ
เวลาห้าโมงครึ่งนะครับส่วนชมบุรีกับบีจีเนี่ย

แข่งขันหกโมงเย็นอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามเช่นกันนะครับ
ก็จะพบกับสมุทรปราการซิตี้เวลาหกโมงเย็นนะครับ
ก็ถือว่ามีสามคู่แต่ว่าเข้มข้นทั้งนั้นนะครับ
สำหรับรีโวไทยลีกนะครับส่วนไทยลีกสอง เอ็ม ร้อยห้าสิบ
แชมป์เป็นชิปครับก็มีลงแข่งขันด้วยกันสี่คู่นะครับ
ดูโปรแกรมกันหน่อยครับสุโขทัย เอฟ ซี พบอยุธยานะครับ
แพร่ยูไนเต็ดพบราชนาวี เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ส่วน สิบเก้านาฬิกา สองคู่ครับลำพูนวอริเออร์น้องใหม่
นะครับจะพบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แล้วก็ขอนแก่น เอฟ ซี
พบกับคัสตอนลาดกระบังสุรกากรนะครับก็ถือว่าน่าดู
เหมือนกันนะครับคู่นี้ ส่วนเรื่องราวของดูสิตเจริญ
แสนะครับกุญซือของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็มีติดผล
เตะที่ทำประตูสูงสุดในเวทีระดับทีมชาตินะครับ
ในตำแหน่งซ้ายร่วมกับเรานักเตะชื่อดังของโลกนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโรนันโดเองเพิ่งจะยิงสองประตูช่วย
โปรตูเกตเอาชนะไอแลนด์สองต่อหนึ่งในฟุตบอลโลก
สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะครับซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ย
ขยับแซงอารีดาอีอดีตกองหน้าอิหร่านขึ้นไปเป็นดาว
ซอนโวสูงสุดระดับทีมชาติที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตู
นะครับโดยมีการจัดอันดับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับที่ มียิง
ประตูมากที่สุดในโลกนะครับก็ดูสิตเองเนี่ยสิบสี่ประตู
นะครับก็เหนือกว่าโรเบโตคาลอสตำนานแข้งบราซิล
โดยตลอดการเล่น เก้าสิบหก นัดนะครับก็ยิงประตูให้กับทีมชาติไทย
ทั้งการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ซึ่งเกียรติยศนี้ก็ทำให้ดูสิตเองนะครับได้มี
ก็ดูอย่างที่เราเห็นนะครับได้เคียงข้างเลยครับ

ที่เป็นนักเตะในแต่ละตำแหน่งที่ทำประตูมากที่สุดนะครับใน